ในช่วงของการหาเสียงแบบนี้เวลาแต่ละพรรคลงพื้นที่ไปเจอประชาชนเนี่ย จะลงไปเดินเฉยๆประกาศเอาเบอร์นี้นะเลือกเบอร์นี้นะ ค่ะ
โอ้ย
รอบแรกวืดวืดวายวืด เฮ้ย

ตอนนี้ตอนนี้มีหงายนิดนึงมีหงายนิดนึงฮะ
มีคนพยุงไว้ครับคือ
ท่านบอกว่าท่านเคยเป็นนักกีฬาตะกร่อวงด้วยนะ

ขาก็จะยึดหน่อย ครับ
เสร็จจากเตะตะกร้อครับก็ไปทำอะไรต่อไปปั่นต่อฮะ
ปั่นผลไม้ปั่นเรือ เป็ดนะฮะ วนรอบสระหนึ่งรอบครับ เออแล้วก็มี มีชูไม้ชูมือไหม อ๋อ ปั่นเรือเป็ด ค่ะ
มันต้องโชว์สัญลักษณ์เบอร์ของพรรคท่านหน่อย
จบจากสวนลุมยังไม่พักฮะไปต่อเลย เยาวราชครับนี่ทักทาย

ทักทายพ่อค้าประชาชนแล้วก็แวะนั่งกินเกี๊ยมอีนะ ที่ร้านลูกชิ้นปลาร้านดังของเยาวราชครับ ค่ะ

เรียกหานายก จะถามหาจุดยืนเรื่องกัญชา เออค่ะ
ว่าทำไมถึงยอมให้คุณอนุทินเนี่ย
ของพรรคภูมิใจไทยปลดล็อกกัญชาเสรี
แต่แม่นายกท่านน่าจะรีบแหละ
พลเอกประยุทธ์ก็เลยขึ้นรถออกไปก่อนครับ
ครับบอกว่ารีบกลับมีเอกสารต้องเซ็น

ใช่ครับมีเอกสารต้องเซ็นแต่ละราชการไปนะ